จากการพูดถึงความพร้อมในการทำทีม
การเดินทางมาก็จะมาร่วมในการ ทำทีมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการโปรโมททีมให้นะครับ
แล้วก็ทำให้เด็กหลายคนนั้นหันมาสนใจกีฬาให้มากขึ้น
ในฐานะที่เขานั้นเป็นศิลปินนะครับสำหรับพี่เสกโลโซ
การเดินทางมาร่วมเปิดตัวก็บอกนะครับว่าถูกชักชวนมาโดยคุณสุรศักดิ์ ณ นคร
ประธานสโมสรที่รู้จักกันมา ยี่สิบ ปี
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนชื่อสนามย่าวจากกกทบางพลีนะครับ
ที่จังหวัดสมุทรประการมาเป็นสนามโลโซดีสเตดียม
ส่วนเป้าหมายในปีนี้คือการอยู่รอดในลีกสูงสุด
ด้วยงบประมาณเจ็ดสิบล้านบาทครับ
ครับส่วนเรื่องเรื่องการเงินเรื่องต่างนั้น
ผมเองเนี่ยพอต้องขอแจ้งว่าพอค้าขายร่ำรวย

ได้เรียกว่ามีอันดับที่ดีที่สุดในไทยพรีเมียร์ลีกในปีนี้นะครับ

ที่เสกโลโซเข้ามาช่วยสนับสนุนนะครับ
เพราะจริงแล้วเนี่ยในพื้นฐานของตัวเขาเนี่ย
เขาก็ชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีข่าวที่จะมาร่วมเป็นผู้สนับสนุนในการ

ฉะนั้นครั้งนี้มันเป็นกำลังใจอย่างยิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
กับการที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในในแมตช์แรก
ฤดูกาลที่แล้วก็ทำฟุตซอลนะครับกับทาง ไทเทคปีนี้เปลี่ยนมาเป็นฟุตบอลใหญ่เลยนะครับ
สำหรับเสกโลโซ ขณะที่เมืองทองยูไนเต็ดวันนี้ครับ
เปิดตัวแน่นอนก็คือเซริโอซานโตสประกันหลังชาวบราซิลจากอุณซาฮุนไดนะครับ
ที่ล่าสุดอยู่ในกลุ่มเดียวกับเมืองทองนะครับหลังจากผ่านคิดฉีมาได้เวลาบ่ายโมงที่ห้องแถลงข่าวของสโมสรเลื่อนจากเมื่อวานเพราะว่าเอกสารยังจัดการไม่ลงตัวนะครับ ก็มีรายงานว่านักเตะคนนี้จะมาแทนที่ของมาริโอบารันเต้ประกันหลังชาวสเปนค่อนข้างแน่นอน
หลังจากที่มีข่าวว่าแข้งรายนี้จะไม่สามารถถูกปล่อยยืมให้กับสโมสรอื่นตามกฎของการย้ายทีมในช่วงเลกแรกนี้ครับ
สถานที่เก็บตัวทีมชาติไทยกันต่อนะครับเมื่อวานก็มีข่าวกันมาสามที่ทางสมาคมเนี่ยเลือกไว้ให้นะครับ
อยู่ที่ทางทีมงานของทีมชาติไทยจะเอาอย่างไรในซ้อมที่ไหน
คือกิเลนวัลเล่ก็คือที่ที่คุ้นเคยกันดีสองคือสนามกอล์ฟเกียรติธานี
ซึ่งนายกออสนะครับคนตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมก็ไปดูมาแล้วบอกว่ามีทั้งห้องนอนฟิตเนสสนามซ้อมยอดเยี่ยมมาก
ที่สุดท้ายก็คือโรงแรมเลอเมอริเดียนสนามซ้อมที่มีอยู่ในตัว
แล้วก็มีสโมสรจากเกาหลีใต้เคยมาเก็บตัวบ่อยมาก
แล้วก็ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งสะดวกในการเดินทางนะครับ
หลังจากที่เราแข่งเสร็จแล้วแล้วก็มีการเก็บตัวบินไปที่ญี่ปุ่นต่อ
แข่งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมก็ถือว่าใกล้สนามบินก็เลือกเอานะครับ
เดี๋ยวทางทีมงานของพี่ซิโก้ก็คงจะมีความชัดเจนในการเก็บตัวอีกครั้งหนึ่งครับ